ข่าวแรกของเรา เมื่อวานนี้

เมื่อวานนี้ดีใจกันทั้งวงการ

ร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังพี่เจี๊ยบกระหนกพร
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่

จริงคุณผู้ชมไม่ใช่ข่าวจ้อจี้

ทำมาหากินขายของขายผ้าไทย
ขายกระเป๋าต่างไลฟ์ขายของคุณผู้ชมสุดยอดจริง
แต่มาคราวนี้ชีวิตแหม่ฟ้ามีตา

โควิดที่ทำให้พี่เจี๊ยบไม่มีงานมีการทำ
ภัยไข้เจ็บของตัวเองอย่างที่บอกไป

รวมไปถึงคุณแม่ของพี่เจี๊ยบคุณแม่ก็อายุมากด้วย
แล้วก็ป่วยเป็นมะเร็งถุงน้ำดีโอ้โห
เพราะซ้ำกรรมซัดจริงคุณผู้ชมแล้วตอนนั้นเนี่ยพี่เจี๊ยบเนี่ยกัดฟันสู้สุดนะ
ไม่เคยเปิดขอรับบริจาคใดทั้งสิ้นนะ
ไลฟ์ขายของทุกอย่างหารายได้ช่วยเหลือตัวเองแบบเต็มที่
เมื่อวานนี้คุณผู้ชมค่ะคนมันทำดีมันต้องได้ดีแล้ววะ
ฟ้าส่งของขวัญมาให้เธอค่ะกับรางวัลลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ตอนนี้พี่เจี๊ยบบอกว่ายังไม่กล้านอนเลยเพราะว่ากลัวว่าตื่นมาแล้ว

แล้วก็บอกที่มาที่ไปของตัวเลขเราก็ถามนะเฮ้ยพี่ไปได้ลอตเตอรี่ใบนี้มายังไง

คืออย่างนี้คุณผู้ชมพี่เจี๊ยบนี่นะ
แกไปเดินซื้อของที่ร้านค้าซุปเปอร์มาร์เก็ตอันนี้ชีวิตปกติเลย
แล้วไปเจอกับคุณยายท่านหนึ่งคุณยายเนี่ยแก่มากเลย
คุณยายก็เดินงอกแงกมามาซื้อของ
เจี๊ยบก็ด้วยความว่าเห็นคุณยายท่านนั้นนะแล้วรู้สึกว่า

คิดว่าเหมือนแม่ตัวเองเลยเนี่ยคุณผู้ชมขานะฮะ
เจี๊ยบก็บอกว่าคุณยายจะซื้อหาอะไรเดี๋ยวหนูช่วยเดินเลือกซื้อให้
แล้วสุดท้ายซื้อของให้คุณยายเสร็จสับนี่คุณยายท่านนี้
แล้วตอนคิดเงินพี่เจี๊ยบจ่ายให้คุณยายทุกบาททุกสตางค์

ขอบคุณนะยายไม่มีอะไรจะให้แล้วก็กอดขาพี่เจี๊ยบแน่นเลย
แล้วก็บอกว่าแปดสองแปด
สอง พูดย้ำอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
เจี๊ยบบอกนาทีนั้นไม่ได้คิดอะไรมาก
เดินออกไปจากห้างเลี้ยวขวาปรูดออกไป
มีแผงลอตเตอรี่เจอพอดีแปดสองอยู่ใบเดียว
ก็คว้ามาใบเดียวนั่นแหละคุณผู้ชมค่ะ
แล้วโอ้โหแล้วตอนบอกว่าตอนไปตรวจลอตเตอรี่ตอนแรกนะเมื่อ
วานนี้เดี๋ยวให้ดูคลิปเดี๋ยวจะบอกก่อนคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้ซื้อลอตเตอรี่เก็บเอาไว้แล้ว

ตัวแต่ปรากฏว่าเอาไปขึ้นเงิน
พอไปถึงที่ขึ้นเงิน
เขาบอกว่ามีตังทอนมีเหรียญเศษไหม
เหรียญเศษให้เจ้าของร้านอะไรก็ว่ากันไป
ปรากฏว่าเฮ้ยมันเจออีกใบหนึ่งอยู่ในกระเป๋าตังค์

เฮ้ยนี่มันลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

บรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูอีกทีค่ะ

ก่อนหน้าที่พี่เจี๊ยบจะถูกลอตเตอรี่พี่เจี๊ยบก็ฝันเห็น

แผ่แม่เบี้ยในฝัน
แล้วก็ฝันว่าได้ได้กอด
เอาผ้าขาวเนี่ยใส่อึตัวเองกอดไว้
ไปหาคุณยายท่านนั้นด้วยว่าท่านอยู่ไหน
จะไปตามหาก็จะไปมอบสินน้ำใจให้กับคุณยายด้วย
ที่บอกรางวัลเราอะค่ะเก็บไว้

สักวันหนึ่งพี่เจี๊ยบอาจจะเสียชีวิต

ก็จะมีเงินก้อนนี้มาทำทำศพพี่
ไปทำบุญไม่ต้องการบ้านใหม่ไม่ต้องการรถเพิ่มไม่ต้องการที่ดินเพิ่ม
ทุกอย่างมีแล้วพอแล้วแค่นี้ใช้ชีวิตวันนี้ให้มีความสุขที่สุดในทุกวัน
คุณยายเนี่ยคุณยายในรูปนี้คือคุณแม่นะส่วนคุณยายที่ให้โชคเนี่ยคือคุณยาย
เขียวที่ใส่หมวก คือหลังจากที่พอพี่เจี๊ยบทราบว่าตัวเองถูกรางวัลนี้เนี่ยวิ่งไปกรี๊ดไปกอดคุณแม่ว่าลูกถูกรางวัลที่

คิดว่าตัวเองฝันไปคุณผู้ชมค่ะ

พี่เจี๊ยบเนี่ยก็ตามหาคุณยายท่านนั้นด้วยเหมือนกัน

คนศีลเสมอกันบุญหนุนนำนำพามาเจอกัน

มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไป

อันนี้ท่าทางคนดีใจเหรอยังไงเหรอ
ก็คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพวกเราเนี่ย
สามคนสัมภาษณ์แล้วก็ให้พี่เจี๊ยบเต้น
ฉลองหน่อยรางวัลที่หนึ่งมันเป็นยังไง

คือก่อนจะไปคุณยายพี่เจี๊ยบเขาเล่าให้ฟังว่า
ฝันฝันไปเจอองค์พญานาคที่แกเล่า

แผ่แม่เบี้ย ใช่ แล้ว อันนี้ตามที่พี่เจี๊ยบบอกคือว่าแกแกเอาห่อผ้าห่ออุจจาระตัวเองเอาไว้ แล้วก็นั่งกอดแบบนั้นเลย ขาวพญานาคแบบองค์รูป งามมาก
แล้วปรากฏว่าตื่นมาอีกไม่กี่วันก็มาเจอคุณยายเสื้อเขียวคนนี้มันเหมือนในหนัง
ฉันเคยเสิร์ชกูเกิ้ลนะว่าเวลาคนเราถ้าเกิดว่าฝันเห็นอุจจาระขออภัยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วไปแบบเราไปจับโดนอะไรอย่างนี้
ฝันบางคนก็เอาไปแบบตีตัวลงตัวเลข

เรียกว่าสำรวจคนบันเทิงดีกว่านะคะว่าใครไม่โบ๋บ้างค่ะ
คนนี้เลยนะคะแม่ฮายอภพรของเรานะคะ
ทุกงวดต้องมีชื่อแม่ติดโผล่ด้วยค่ะ

ร้องเพลงไม่ได้ร้องไห้นะคะ ร้องเพลง เฮ้ย ตกใจมาก เต็มกระเป๋าเลยเธอเห็นไหม ถูกทั้งหมดนั้นหรือเปล่าพี่แจ๊
โอ้โหถูกไปทั้งหมดนับให้แล้วนะคะคุณผู้ชม
ฟังจริงอะไรจริงนะคะถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวหน้า
และสามตัวหลังหกชุดชุดละสิบใบนี่นะคะ

ล่าสุดนะคะโพสต์บอกว่าถูกกับเขาด้วยนะคะ
ถูกทั้งรางวัลเลขท้ายสองตัวและเลขท้ายสามตัว

แม่แก่นมะขามร้อยปีที่โชว์เมื่อสักครู่เนี่ยที่เห็นหน้าจอค่ะ
ใส่ตลอดแล้วก็เฮงปังตลอดค่ะ
อีกหนึ่งคนนานทีจะมีโชคลาภ
ไม่ใช่ใครที่ไหนดีเจนุ้ย

จะเดินทางไปทำพิธีบวงสวงปู่ย่าที่คำชโนธค่ะ
ปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่ด้วย

รางวัลเลขท้าย หก เจ็ด ถึง เก้า ใบ
รับทรัพย์เข้ากระเป๋าแบบปังเต็มไปเลย
ปิดท้ายกันที่พระเอกหมอลำหน้าหล่อ

อันนี้คือน้องใหม่เลยจากคณะระเบียบวาธศิลป

คือน้องเพิ่งจะทำพิธีบวงสวงองค์ปู่

นำองค์ปู่มาไว้ที่บ้านเพื่อเสริมความปัง

ให้คุณผู้ชมนะคะดูเลขทูปแล้วกันนะคะ
ซึ่งตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะก็คือ
สี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสอง นะคะ ซึ่งก็เรียกว่าเป็นการเฮงปัง
ก่อนที่จะขึ้นเวทีประมาณเดือนตุลาคม
ซีซั่นหน้านี่พ่อเอก
พ่อเอ๊ะระเบียบวัฒนศิลป์เดี๋ยวฝากไว้เลย

คือเป็นหมอลำได้ขึ้นเวทีนะจ๊ะ